เหมือนเหตุการณ์ที่ข่าวแรกของเราวันนี้เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก่งจะกลับบ้าน
แต่บังเอิญครับมันมีหมาวิ่งตัดหน้า
ด้วยความตกใจต้องหักหลบโอ้โหพุ่งเข้าไปในร้านหมูกระทะ

นี่ฮะกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดยับเยิน
นี่ปุ้งเข้าไปหลายมุมครับ

จากซ้ายกระเด็นหลุดเข้าไปข้างในเลย
อยู่ที่ประจันตคามที่ปราจีนบุรีครับ

ค่ะนะโต๊ะเก้าอี้เอ่ยอะไรเอ่ยพังเสียหายหมดเลยแล้วก็ไปชนอยู่นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องไปเขามีร้านคาแคร์อยู่ข้างๆก็พุ่งเข้าไปอีกแล้วก็ไปหยุดนิ่งอยู่แบบนี้

ใช่ดูสิเขาก็แบบโอ้โหก็บาดเจ็บอะนะ

นี่ฮะก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตำรวจสพประจันตคามพร้อมกับกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบร้านกัญญารัฐหมูกระทะนะฮะ
ก็ไปพบความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นหน้าร้านนะฮะโต๊ะเอ่ยเก้าอี้เอ่ยต่าง
แล้วก็อุปกรณ์ของร้านกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ร้านคาแคร์เนี่ยเขาโดนชนเสาก็เสียหายไปแล้วก็มีป้ายของทางหลวงอันนี้ก็เสียหายไปด้วย
รวมแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มูลค่านะเป็นแสน

เป็นแสนอันนี้ยังไม่รวมการซ่อมรถของตัวเขาเองนะ
แต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาชนไปเป็นแสนครับนะฮะ
รถเก่งคันนี้ทะเบียนกไก่งองูห้าห้าแปดเก้านครนายกคุณผู้ชม
สภาพรถก็โอ้โหยับเยินอย่างที่เห็นดูสิฮะ
นี่ทั้งหน้าทั้งหลังยางก็แตกกระจกก็เต็มไปหมดแล้ว

เนี่ยยู่เข้าไปทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้
คนขับคือนางสาวแพรวพรรณอายุ ยี่สิบห้า ปี

นะฮะเขาเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ทำให้เขารอดมาได้

จะกลับบ้านนครนายกจู่หมาวิ่งตัดหน้าตกใจหักหลบพุ่งเข้าไปเลย
อันนี้โชว์ของขลังก่อนนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน
เจ้าของร้านหมูกระทะคุณอาคมบอกว่าโชคดีนะวันที่เกิดเหตุอะ
ไฟอะดับตั้งแต่ทุ่มหมายถึงว่าไฟเขาดับใช่ไหมลูกค้าก็เลยกลับหมดเลย ค่ะ
นะฮะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนแต่ถ้าไฟมันติดอยู่ ถึงสามทุ่มสี่ทุ่ม
แล้วเหตุการณ์มันเกิดตอนสามทุ่มยี่สิบมันอาจจะมีความสูญเสียเกิดขึ้น
อาจจะพุ่งชนเข้าไปตอนนั้นมีคนนั่งกินอยู่คนอาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็ได้
ถ้าเกิดวันปกติเนี่ยคนจะเยอะนะฮะลูกค้านั่งเต็มแล้วไอ้ตรงเครื่องเล่นจะมีเด็กเล่นอยู่ด้วย
แต่โชคดีเหลือเกินที่วันนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่ร้านปิดเพราะไฟดับ
นี่คือสภาพที่ว่าตรงจุดที่เหมือนเป็นสไลเดอร์ภาษาพลาสติกอะไรอย่าง เงี้ยใช่ ไหมคะ แล้วก็ ใช่ใช่ ใช่ นะฮะอะนะ
แต่สิ่งอื่นใดไม่ว่าจะเป็นของขังอะไรก็ตามทีแต่เราต้องขับรถแบบด้วยความไม่ประมาท